ส่วนผู้หญิงคนนี้ครับจะขึ้นรถสองแถวกลับบ้าน
ปรากฏว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่งถือมีดอิโต้เกาะอยู่ตรงทางขึ้นนะฮะ
นี่แหละครับแล้วยืนอยู่ตรงนี้
คือคนที่เขากลัวเนี่ยเขามีเขาไม่กล้าขึ้น
แต่บางคนก็ขึ้นไปแล้วก็หวาดเสียวครับ
นั่นอะปั๊บโอ้โหสะท้อนแสงด้วยนะ
คือถ้าถือมีดอย่างนี้ไม่ไม่ไม่กล้าเข้าใกล้ด้วยซ้ำไป โอ้โหแล้วแหม
ถือเหมือนพร้อมอะพร้อมเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้นะครับ
ฝั่งตรงข้ามหน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านบางแคครับคุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงที่ถ่ายคลิปนี้ลงติ๊กต๊อกนะครับโพสต์ข้อความจะร้องไห้ นะฮะ อืม
ทีมข่าวสอบถามนางสาวละลิตาเจ้าของคลิปครับเล่าบอกว่า
เลิกงานเธอก็จะขึ้นรถสองแถวกลับบ้านย่านเพชรเกษม
พอรถจอดรับผู้โดยสารหน้าห้างผู้ชายคนนี้ขึ้นมาพร้อมกับคนอื่นแหละ
ขึ้นมาโหนอยู่ท้ายรถถือมีดออกมาโชว์ตลอดเลยนะ
พอผู้โดยสารขึ้นมานะฮะก็จะเก็บใส่กระเป๋า
แต่พอรถขับออกไปก็ชักมีดออกมาอีกเธอกลัวสิครับ
กลัวจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น
ก็นั่งรถไปลงยังที่หมายนะครับ
ผู้ชายคนดังกล่าวก็ยังไปต่อกับรถ
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
คนในครอบครัวมาเอาตัวไปดูแลดีกว่าครับ
กลัวค่ะแต่ก็แอบเป็นห่วงเขา
เพราะว่ามือนึงเขาถือมีดมือหนึ่งเขาจับที่รถ
เขาก็โยนเอาตัวออกมาข้างนอกค่ะ
ห้อยตัวไปห้อยตัวมาก็คือกลัวเขาตกอะไรอย่างนี้
แล้วรถข้างหลังเขาเหยียบซ้ำอะไรอย่างนี้
ก็คือบางทีถ้าเกิดเขาเกิดคุ้มข้างขึ้นมา
เวลามีคนเดินสวนขึ้นสวนลงเขาล็อกคอขึ้นมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เรากันไว้ดีกว่าแก้อะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ว่าทำวัวหายค่อยล้อมคอกอะไรแบบนี้ค่ะ
นายสำเนียงบุญยงครับเล่าบอกว่า
เขาเนี่ยเป็นเพื่อนของผู้ชายคนนี้ฮะอ๋อนี่

ผู้ชายคนที่ยืนตรงสองแถวเนี่ยชื่อฮงนะ
จริงเรียนจบปริญญาตรีด้านไฟฟ้านะ
เคยเป็นเซลล์นะ ต่อมาถูกแฟนสาวทิ้งครับ
ครอบครัวต้องพาไปรักษารับประทานยามาตลอด
กระทั่งแม่ของเขาเสียชีวิตไป
แล้วคราวนี้ล่ะไม่มีคนดูแลขาดการรักษา
จนออกมาเดินตามถนนแล้วครับแล้วถือมีดแบบนี้
ตอนเช้าก็จะไปฟันต้นไม้หน้าถนนทุกวันนะฮะ
เหมือนระบายอารมณ์คือต้นไม้ก็หักโค้นลงมา
บางครั้งเนี่ยก็มาขอเงินเขานะครับ
คนในระแวกนี้รู้จักกันกันดีแต่ว่าเขาก็ไม่เคยทำร้ายใครนะครับ

แกเคยมีแฟนอยู่เป็นคนโคราชแล้วเลิกอย่าล้างกัน
แล้วก็สติแตกไปเลยก็ฝังใจอยู่กับแฟนเก่ามั้ง
แล้วก็ ที่เจอเขาเนี่ยเขาชอบถือมีดไหมหรือว่ายังไง
ถือแกว่งไปแกว่งมาอย่างนี้แหละ แต่ว่า
แต่ก็จำพี่ได้เรียกพี่ยาพี่ยาขอตังค์ยี่สิบบาท
แต่ญาติเขาก็มาเอาตัวไปบ่อยนะมาจับอะ
พี่ก็ช่วยจับเขาไปให้กินยา
แล้วมันก็หลุดมาเรื่อย

ก็กลัวเหมือนกันแหละว่าจะถูกทำร้าย

ว่าเวลาออกมาฟันมาฟันยังไงนะครับ